ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีพิธีชาปนกิจศพภูมิกับเบิ้มนะครับ
พันตรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ที่วัดในบ้านเกิดที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะ

ขณะเดียวกันเช้าวันนี้ครับทางครอบครัวของภูมิกับเบิ้ม
พร้อมกับเพื่อนนักเรียนโรงเรียนในร้อยตำรวจรุ่นที่ห้าสิบห้า
ได้มาร่วมพิธีเก็บอัฐินะฮะ ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างเรียบง่าย

นะครับจากนั้นครอบครัวได้มีพิธีทำบุญครบเจ็ดวัน
โดยอาหารในการทำบุญถวายเพลพระคือหมี่พันนะฮะ
เป็นอาหารโปรดของภูมิกับเบิ้ม นี่นะครับ
เป็นอาหารพื้นเมืองของทางอุตรดิษฐ์ด้วย
เวลาภูมิกับเบิ้มกลับมาที่บ้านที่อุตรดิษฐ์เนี่ย
ทางครอบครัวบอกต้องทานตลอดนี่นะฮะ
คุณพ่อของภูมิกับเบิ้มนะครับท่านก็เพิ่งไปฟอกไตมานะฮะ
ความจริงต้องพักผ่อนนะฮะแต่วันนี้ก็มาเก็บอัฐิลูกชาย
คุณพ่อก็ยังทำใจไม่ได้นะฮะร้องไห้ตลอดเวลา
คุณพ่อเป็นทหารนะอดีตทหารนะครับ
คุณพ่อบอกว่า เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้นะฮะ
บอกพ่อร้องไห้ตั้งแต่วันแรกนะครับ จนถึงวันนี้ก็ยังร้องไห้ทุกวัน
ขณะเดียวกันทางคุณแม่นะครับ วันนี้ก็ไปกอดอัฐิลูกชาย
พร้อมกับบอกว่าแม่กอดเบิ้มแล้วนะ ได้กอดเบิ้มสมใจแล้วนะลูก
ไม่ต้องห่วงอะไรไปอยู่กับหลวงพ่อที่วัดป่าภูทับเบิก
ตามที่ลูกตั้งใจ เป็นพระที่ภูมิกับเบิ้มท่านเคารพสัทธานะครับ
นี่ฮะคุณแม่ก็จะกอดรูปของลูกชายอยู่ตลอดเวลา
น้อง
แม่อยากกอด
คงหมายถึงว่าตอนที่ เกิดเหตุจนกระทั่งนำร่างมาบำเพ็ญกุศลคงไม่ได้กอดลูกชาย
ก็ต้องรอจนวันเก็บอัฐิเนี่ยนะฮะ ถึงได้กอดสมใจที่คุณแม่บอก
แล้วก็กอดรูปถ่ายเนี่ยนะฮะ หลังจากทำพิธีเสร็จนะครับ
ตามเจตนารมณ์ของครอบครัวยาวไทยส่งนะครับก็คือนำอัฐิบางส่วนของภูมิกับเบิ้ม
ไปไว้ที่วัดป่าภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะเป็นวัดที่ทางภูมิกับเบิ้มกับเพื่อนๆ
รวมถึงบิ๊กต่อรองผบตรเนี่ยเคยไปปฏิบัติธรรม เคยไปบวชอยู่ที่นั่น
เดินทางไปถึงวัดป่าภูทับเบิกทางภรรยาแล้วก็ลูกนะฮะรวมทั้งเพื่อนนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นที่ห้าสิบห้า
ได้นำอัฐิของภูมิกับเบิ้ม ไปที่กุฏิของพระอาจารย์วชิระวิจิตโตเจ้าวาดวัดป่าภูทับเบิก
พระอาจารย์วัชระบอกว่าภูมิกับเบิ้มรวมถึงตำรวจนายอื่นแล้วก็รองผบตรก็คือบิ๊กต่อนะฮะ
มาทำนุบำรุงวัดนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตั้งแต่วัดยังไม่มีอะไรเลย นี่ฮะแล้วก็เคยมาบวชที่นี่ด้วย
นั่นบิ๊กต่อนี่คะ ใช่ครับ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ปัจจุบันเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ภูมิกับเบิ้มนะฮะ จนวัดปัจจุบันก็มีความเจริญพัฒนาขึ้นมา
ภูมิกับเบิ้มเคยบวชที่นี่สามครั้งนะครับครั้งหนึ่งก็เก้าวัน
โดยทุกการเลื่อนยศของภูมิกับเบิ้มจะมาบวชมาปฏิบัติธรรมที่นี่
ภูมิกับเบิ้มเป็นคนดีมากพอทราบข่าวพระอาจารย์ก็ได้เจริญจิตแผ่เมตตาให้ทันที
ซึ่งทุกสิ่งที่เกิดขึ้น พระอาจารย์วัชระท่านบอกว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรม
ซึ่งทางพระอาจารย์ก็เตรียมที่ใส่บรรจุอัฐิของภูมิกับเบิ้มเอาไว้ด้วย
เราได้คุยกับจ่าสิบเอกวิทยายายาวไทยส่งนะฮะน้องชายของภูมิกับเบิ้ม
ซึ่งท่านเป็นทหารนะ คุณพ่อท่านเป็นทหาร ค่ะ ที่เขาบอกสองพี่น้องหน้าตาคล้ายๆกันเลย
ใช่ภูมิกับเบิ้มลูกชายเป็นตำรวจส่วนน้องชายเป็นทหาร
น้องชายภูมิกับเบิ้มบอกว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้จะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับพี่ชาย เก้า วันนะครับ
หลังเกิดเหตุ สารวัตรสิวเสียชีวิตภูมิกับเบิ้มเคยบอกกับครอบครัวไว้ว่าจะบวชให้กับสารวัตรสิว
แต่สุดท้ายก็มีเหตุสลดเกิดขึ้นกับภูมิกับเบิ้ม เพราะฉะนั้นจะขอทำหน้าที่นี้แทน บวชให้กับพี่ชายแล้วก็สารวัตรสิว
โดยบอกว่าช่วงเวลากว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ยากที่สุดของครอบครัว
วันนี้ได้ส่งดวงวิญญาณของพี่ชาย ได้ทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถแล้ว
การพากระดูกพี่ชายมาเก็บไว้ที่นี่เพราะครั้งหนึ่งพี่ชายเคยบวชทดแทนคุณพ่อแม่ที่นี่
และแต่ละครั้งที่ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ก็จะมาบวชที่นี่เป็นเวลาเก้าวัน แต่ไม่เคยบอกให้กับครอบครัวทราบ
อยากให้พี่เบิ้มได้บุญกุศลสูงสุดอย่างที่เขาตั้งใจครับ
อย่างอย่างที่เคยคุยกันก็คือ
ถ้าเหตุการณ์นี้ผ่านไปด้วยดีเขาก็อยากจะบวชครับ ให้ ให้สารวัตรแบงค์
แต่ก็พอเกิดเหตุการณ์นี้ก็ ก็ตั้งใจจะบวชให้ทั้งสารวัตรแบงค์ทั้งพี่เบิ้มเลย
ก็ต้องเดินต่อไปก็คือยังไงก็มียังยังมีอีกหนึ่งคนครับก็
ดูแลกันในช่วงนี้ก็ต้องต้องช่วยกันตั้งสติ

จากนี้ไปก็ต้องดูแลหลานชายด้วยนะฮะ
ลูกชายของพี่ชายจะดูแลให้ดีที่สุด
เพราะนี่คือแก้วตาดวงใจของพี่ชายครับ